คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องแวดวงการศึกษากันบ้างนะคะ
มูลนิธิไทยรัฐก็มีการจัดอบรมสัมมนาความเป็นพลเมืองดี
ให้กับคุณครูที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคเหนือค่ะ
ที่โรงแรมเชียงใหม่ภูคำนายมานิตสุขสมจิต
นาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
ก็ได้เปิดโครงการอบรมสัมมนาความเป็นพลเมืองดี
ให้กับครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในภาคเหนือ

พร้อมกับเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ
มาร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้
กับผู้ที่เข้าร่วมรับการอบรมครั้งนี้ด้วย
นายมานิตกล่าวว่าบริษัทวัชรพลจำกัด

ได้ร่วมกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

ดำเนินโครงการความเป็นพลเมืองดี
ตามแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา

เพื่อสร้างความเป็นพลเมืองดีให้กับคณะครู
นำไปใช้เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้

ตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยไปจนถึงชั้นมสามนะคะ
อดคล้องตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
ที่กล่าวว่าเป็นพลเมืองดี

และมีคุณธรรมจริยธรรมค่ะ

นับเป็นครั้งที่สองที่เราทำขึ้นนะครับ

ครูสอนวิชาพลเมืองดีในจังหวัดภาคใต้ทั้งหมด

ก็เอาครูในภาคเหนือนะครับ ครูสอนวิชาหน้าที่พลเมือง ความเป็นพลเมืองดีในจังหวัด
ภาคเหนือมาที่นี่ ซึ่ง เราต้องการจะปลูกฝังให้นักเรียนที่สำเร็จจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเป็นคนเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนเก่งด้วยนะครับ
เพื่อที่สังคมจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขมาก
เพราะทุกวันนี้ ปัญหาเรื่องการละเมิดศีลธรรม
การละเมิดจริยธรรมมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
จนขนาดถึงขั้นกระทำความผิดทางอาญามากขึ้น
ทำยังไงดีเราจะลด ความไม่ชอบธรรมทั้งหลายทั้งปวงลงไปได้นะ
เราก็เริ่มต้นที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาของเราเพราะ
เพื่อที่จะให้เด็กของเราทุกคนที่สำเร็จจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เป็นคนดีแล้วก็ทำให้สังคมมีความสุข
เราทำด้วยการเอาครูมาอบรมเพื่อให้ครูได้ไปถ่ายทอด วิชาความรู้ให้กับเด็กอีกทีหนึ่ง
หลังจากที่มีการจัดสัมมนาในภาคเหนือไปแล้ว
ต่อไปค่ะจะมีการจัดสัมมนาครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคอีสาน

ส่วนของภาคกลางกับภาคตะวันออกเนี่ยจะจัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไปค่ะ